สาวคนนี้โอ้โหบอกเลยว่าความสามารถหลากหลายมากจริง
แล้วไปปรากฏตัวที่ไหนก็สามารถเรียกเสียงชัตเตอร์ได้แบบ

เอาจริงเธอสวยทุกครั้งที่ออกงาน
ล่าสุดค่ะไปร่วมเดินแฟชั่นแบรนด์ไทย
ก็สวยเฉิดฉายเตะตาชาวต่างชาติได้สมมง

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันในฐานะนักแสดงของเธอค่ะ
ถ้ามีโอกาสค่ะก็คงได้ทำอะไรมากขึ้น
ถ้าอย่างเดินแบบอาจจะง่ายกว่า

มันคงต้องหมายถึงใช้เวลาเนอะในการคัดสรรอะไรต่างอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าอาจจะด้วยคือด้วยข้อจำกัดในการทำงานของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราก็คงลองดูลองทำดูค่ะไม่ปิดโอกาสตรงนั้น

เป็นอีกฝันหนึ่งได้ทำอะไรที่มันหลากหลายขึ้นอะไรอย่างนี้

ก็เลยคิดว่าเออถ้ามันจะเป็นของเราหรือจะมีโอกาสได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็น่าจะเป็นอะไรดีๆปีนี้มาดูกันค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวน้ำดีที่
ความสามารถหลากหลาย แล้วนี่ค่ะเป็นภาพที่เธอเนี่ยใส่ชุดมัสคอตมิกกี้เมาส์นะคุณผู้ชมไปสร้าง

ซึ่งเจ้าตัวเองก็เป็นปลื้มสุดค่ะ
ที่ได้ทำอะไรแบบนี้ให้กับสังคมนะคะ
สาวแพนเนี่ยถือว่าทั้งจิตใจดีทั้งสวย
ครบเครื่องจริงความสามารถก็หลากหลายนะ